หน่อยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกับหนูน้อยรายนี้นะคะ

หลังจากนั้นพอเปิดเสร็จปุ๊บก็กรี๊ด
เสียงดังมากแล้ววิ่งมาคือด้วยความกลัวมากอดพี่สาว

เฮ้ยเจออะไรอะวิ่งโอ้โหวิ่งจู๊ดมาเลย ตกใจจริงๆคือตกใจจริงๆเนาะเห็นไหมดูอาการนะคะ

นี่โอ้ยแล้วพี่สาวก็แบบคือกลัวไปด้วย

น้องบอกว่าเจอผีอยู่บนที่นอนนะหนู

แล้วเข้าไปต้องเปิดไฟถูกไหม

มาร์คหน้า โหเราก็นึกว่าอะไร

นั่นหนูนอนมากหน้าอยู่บนที่นอน

ตกใจเอาจริงเป็นเราเราตกใจป่ะ อย่าว่าแต่เด็กเลยเราก็ช็อก
โอ้ยน้องมอนี่ตกใจสุดคั่วหัวใจสุดขีดเลย

แหมเห็นแต่ลูกกระตากับปากแค่นั้นนะคะ

ขำปอดโยกเลยเอ็นดูน้องมอสมากนะคะ
ที่ต้องมาเจออะไรทำให้เสียขวัญแบบนี้
นี่ต้องน้าหนูต้องจ่ายค่าทำขวัญนะ
งั้นมารับที่ลุงเบิร์ต

ค่าทำขวัญน้องมอสนะจ๊ะ
ถ้ามาร์คหน้าแนะนำนะคะน้าหนูค่ะ

คือขนาดเปิดไฟเรายังกลัวเลยล่ะบางทีอันนี้ปิดซะมืดเลย